อันนี้ไปดูสถานการณ์ที่ชายแดนนะครับ
ติดกับประเทศเมียนมากันก่อนที่พบพระจังหวัดตากนะฮะ
สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารกะเหรี่ยงกับทหารเมียนมานะครับ
คือห่างจากเราแค่สี่ร้อยเมตรแต่ว่าเขายิงกันทั้งวันเลยฮะ
ได้ยินไหมครับทั้งเสียงปืนเสียงระเบิด แป๊กเล็กนั่นเสียงปืนไอ้บึ้มนั่นเสียงระเบิดฮะ
ส่วนที่กำลังกันกว่าร้อยนายมีอาวุธครบมือ
โจมตียิงถล่มใส่ฐานที่มั่นของทหารเมียนมาครับ
ที่บ้านอูเกรทะนะครับอำเภอซูการี จังหวัดเมียวดีของเมียนมาเขา
มีการยิงประทะด้วยอาวุธหนักนานาชนิดตั้งแต่เช้ามืดของเมื่อวานนี้นะครับยันเย็นนะฮะเย็นผ่านไปสิบชั่วโมงได้
เสียงปืนเสียงระเบิดจากการยิงประทะของทหารทั้งสองฝ่ายก็ดังอย่างต่อเนื่อง
หลังการยิงประทะด้วยอาวุธหนักของทหารทั้งสองฝ่ายตลอดทั้งวันครับทำให้ราษฎรฝั่งเมียนมาเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดบ้างปืนคอบ้างนะครับเจ็ดคนได้
ผู้บาดเจ็บหลายรายอาการสาหัสถูกนำตัวข้ามห้วยวาเล่ มาขึ้นฝั่งนะครับหมู่บ้านมอเกอร์ไทย
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวนะครับมีรถยนต์ของหน่วยกู้ชีพอำเภอพบพระหลายคันนะครับเข้าไปรับตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพบพระจังหวัดตาก
เป็นการช่วยเหลือตามหลักสากลแล้วก็ตามหลักมนุษยธรรมนะครับในภาวะภัยสงครามต้องทำแบบนี้ฮะ
ขณะที่ชาวบ้านฝั่งไทยนะครับที่อยู่ใกล้กับพรมแดนไทยเมียนมาต้องรีบเก็บสิ่งของจำเป็นนะครับหนีออกจากบ้านพักก่อนไปพักอาศัยอยู่ที่ปลอดภัยชั่วคราวก่อน
เพราะเกรงว่ากระสุนปืนอาวุธหนักนะฮะจะข้ามมาฝั่งไทย โดยมีทหารตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระเข้าตรึงกำลังอย่างเข้มงวดนะครับ
คือตลอดแนวเลยตลอดแนวที่มีการยิงประทะกัน
เรียบถนนติดแนวชายแดนคาดว่าน่าจะยิงปะทะกันตลอดทั้งคืนครับ
เจ้าหน้าที่ไทยในตอนนี้ตรึงกำลังตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ครับ โอ้ยิงรัวมาก โอ้โหแน่นจริงเสียง ฮะ ใช่ค่ะ